การนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับคือในช่วงที่ผ่านมาหลายคนบอกโอ้โห
แต่ช่วงนี้เนี่ยโดยเฉพาะชาวบ้านแถวชนบุรีบอกว่านี่หนักเข้าไปอีกนะฮะ
เป็นฤดูการหิมะดำมาแล้ว เผาไร่อ้อยฮะ ค่ะ
จนฝุ่นควันเขม่ามันปลิวดำแบบโอ้โห ค่ะ โอ้โหเขาบอกหิมะดำเลย เอาไปดูนะฮะ
ลมมันพัดทางนี้ โอ๊ย ไอเอ๊ โอ๊ย แม่ ว้ายชนถนน

น่ากลัวมากค่ะคนที่บ้านอยู่แถวนั้น
ใครที่ต้องขับรถผ่านเส้นทางตรงนั้นทำยังไงคะ

นี่โอ้โหมันเราก็กลัวมันจะพุ่งมานี่เหลือเกิน

ต่อให้ไฟไม่มานี่ทั้งกลิ่นทั้งควันนี่มาแน่
ทุกผู้ชมครับใครมีประสบการณ์เจอเจอแบบนี้บ้าง
ยังไงส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนี่ฮะ
ผู้ที่ใช้ติ๊กต๊อกนะครับโพสต์คลิปนี้เอาไว้
แล้วก็บอกว่าขอวอนผู้ที่ทำไร่อ้อย
คำนึงถึงความเดือดร้อนและอันตรายของผู้อื่นด้วย
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับตอนสิบเอ็ดนาฬิกา
เป็นช่วงแดดกำลังจัด นี่ฮะเปลวไฟเขม่าปลิวว่อนไปหมด
รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยโอ้โหแทบแย่นะฮะ
คันเขาไม่กล้าผ่านนะฮะจอดอยู่แบบ หาที่จอดอยู่ริมถนนเลยอะ
ลมก็พัดมาแรงเหลือเกิน
สิ่งที่กังวลมากขึ้นไปอีกก็คือกลัวไฟ
มันจะพุ่งข้ามถนนเข้ามาไหม้บ้านเนี่ยฮะ
โอ้โหดูสิฮะ เอ้าอีกที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ก็หนักไม่แพ้กันนะฮะไม่แพ้คลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
พี่กัดบอกอยู่ชนบุรีนะฮะบอกเกือบจะหายใจไม่ออกแล้ว

เพื่อที่จะเปิดแอร์หายใจในรถยนต์ครับ
ดูสิฮะคุณพี่ท่านนี้บอกไม่รู้จะหลบไปไหนฮะ
ไปทางไหนได้ดูสิเห็นไหมน่ะค่ะเออนี่เป็นบ้านพักนะครับ
ในพื้นที่ชุมชนตำบลหนองบอลแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
คุณธนพลส่งแสงสินนะฮะเป็นชาวบ้านเจ้าของคลิปนู่น
จักรยานยนต์ผ่านไปด้วยเห็นไหม เป็นไร่อ้อยที่เผาไปแล้วนะครับ
เผาเสร็จนี่จะเหลืออย่างนี้เห็นไหมฮะ คือแล้วในบ้านเนี่ยทั้งควัน
ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเข้ามาเนี่ยเต็มไปหมดอะ หิมะดำลอยเต็มบ้านอะ
เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ นี่ฮะพี่ธนพลบอกว่านี่คือ
เหตุการณ์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับทุกผู้ชมครับ
แถวนั้นมีไร่อ้อยเขาเผาไร่อ้อยกัน
ควันทั้งขี้เท่าฝุ่นดำจากการเผาเนี่ยปลิวมาถึงบ้าน
เผากันแบบไม่เกรงใจชาวบ้านเลย นี่ แล้วดูสภาพหลังเผาค่ะ
คือทางเทศบาลเนี่ยเขามาฉีดน้ำดับไฟนะฮะ พอฉีดไปได้หน่อยนึงเนี่ย
พี่ธนพลที่เรียกเทศบาลมาตอนนี้ก็แบบไฟกำลังลุกนะเทศบาลบอกโอ้โหไม่ไหว
น้ำไม่พอ ดับได้ไม่หมดนะฮะ เลยอยากให้ทางเจ้าของไร่อ้อย ค่ะ
คำนึงถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านบ้าง
หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยากให้ลงโทษขั้นเด็ดขาด

จะบอกว่าใครไม่รู้เผาก็มันจะได้เหรอก็มันรู้ว่าเป็นไร่อ้อยของใคร

จากเขาจะบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครเผา
ลักลอบแอบเผาในไล่ของตัวเองเนี่ยนะ
อาจจะเป็นไฟเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือเปล่าผมไม่ได้เผาจริง

แต่อย่างที่ทราบคือเขาก็ไม่ลงทุนในการที่จะมาจัดการเรื่องของ

มันเป็นปัญหาเดิมอะพี่อุ๋ยนึกออกมา
เผาดีกว่าเร็วดีอย่างเงี้ยนี่ต้องมานั่งกวาดกันเห็นไหมครับ
กวาดเสร็จวันนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือฤดูการต่อไป
เขาเก็บเกี่ยวเสร็จเขาเผาอีกก็ มันก็วนมาเรื่อยเนี่ยฮะ
กฎหมายมีนะครับแต่ว่าแหม่จำคุกนี่คือมีนะฮะ
จำคุกไม่เกินเจ็ดปีนะฮะปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
พรบสาธารณสุขนะครับเกี่ยวเรื่องการเผาอ้อยนะ